ยุติการชุมนุมขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มทยอยเดินทางกลับ
ขณะเดียวกันนะฮะก็จะมีรถที่เดินผ่านขับผ่านมาแถวนี้
ก็มีการเปิดเพลงเปิดลำโพงกัน
ก็ยังคงมีบางส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักกันอยู่บริเวณนี้นะครับ
รถเครื่องเสียงที่เป็นรถปราศัยเมื่อช่วงเย็นตอนนี้ก็ได้กลับไปแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้ ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนปักหลักอยู่นะครับ
แล้วก็บางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับมีการเก็บขยะ ต่างที่ตกหล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
การจราจรบริเวณนี้ก็กลับมาสัญจรตามปกติแล้วไม่มีการปิดถนนแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพขณะนี้ มวลชนเริ่มบางตาลงแล้วบางส่วนเริ่มทยอยเดินทางกลับ
แต่เมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมาตรงนี้ถือว่าวุ่นวายมากเลยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีรถของทางตำรวจพยายามที่จะเข้ามาในพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ฮือกันไป ที่รถตำรวจ
แล้วก็ผลักดันกันออกมาจนทางตำรวจเนี่ยนะครับที่ปักหลักอยู่บริเวณนี้ต้องถอยหนีออกไป
ซึ่งตอนนี้จากการสังเกตสายตาทางตำรวจได้ถอยกลับไปกันเกือบจะหมดแล้วนะครับ
มีตำรวจจราจรบางส่วนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้รถเนี่ยสามารถสัญจรผ่านได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันขณะนี้ช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังคงเปิดให้บริการอยู่นะครับ
ก็มีการประกาศจากมวลชนให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับทยอยเดินทางกลับบ้านกันณตอนนี้ นะครับ
ยังคงมีบางส่วนอยู่กันอยู่แล้วก็เริ่มกลับกันอยู่บนสะพานลอยเนี่ยก็เริ่มเดินทางกลับกันแล้ว
บ้างแล้วนะครับถือได้ว่าตลอดการชุมนุม สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาบริเวณนี้
เป็นไปอย่างสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูตอนนี้บางส่วนยังปักหลักอยู่แล้วก็ทยอยเดินขึ้นสะพานลอยกลับบ้านกัน
รถราบริเวณนี้ไม่ได้ติดขัดแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ
ตอนนี้หลังจากประกาศบอกว่าจะยุติการชุมนุมหนึ่งทุ่มก็ได้ยุติกันเป็นที่เรียบร้อยอย่างสงบนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับ
บนสะพานลอยอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม สะพานลอยนี้เชื่อมต่อระหว่างฟิวเจอร์พาร์ค
รังสิตนะฮะแล้วก็มาที่ท่ารถตู้ตอนนี้ก็ถือได้ว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่เราให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ที่ผ่านมาจากคนเริ่มทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่จนตอนนี้เริ่มทยอยเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ถือได้ว่าการชุมนุมที่นี่วันนี้เป็นไปอย่างสงบแล้วก็ปกตินะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ